ร้องได้ให้ล้าน

ผิวไผ่คลาง
เคล้าลมอ่อนโอน

สุดฟื้นยืนต้น

สูญสิ้นความหวัง
สูญสิ้นความหวัง

เจ้ารักฟังเพลง

พลอยเอ๋ยอย่าลาร้าง
สุพรรณหลง
จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่
สาม ค่ะร้องจบ
มีการจับตรงนี้เลยคือเครียดหรือว่าอะไรคะพี่
กังวลเหรอคะกังวลตรงไหนคะพี่
มี ช่วงหวาดเสียวที่พี่คิดว่ามันมีความเสี่ยงเหรอคะพี่ นะครับ

ช่วงต้นตานเดี่ยวสุดฝืนยืนต้น
ต้นตาลเดียวสุดฟื้นยืนต้น
พี่ทนแล้วข่มใจเหงา
กลัวตรงนี้หวาดเสียวกลัวว่ามันจะไม่ใช่อย่างที่เราร้อง

แต่ก็ต้องชื่นชมนะคะดนตรีออริจินัลเนี่ย
ประกอบกับเสียงพี่สมควรด้วย
มันได้อารมณ์ฟังแล้วเห็นท้องทุ่ง นา ชื่นใจ จัง
เห็นต้นตานไหวเลยนะฮะตอนนี้
เห็นแต่คุณป่ายืนอยู่อีกฝั่งหนึ่งแบบมีความสุขมากเลยในการฟังเพลง
นะคะก็ขอให้มีความสุขกว่ายิ่งกว่านี้กับคำเฉลยของคุณป่านุ่มค่ะ

ร้องไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
คุณสมควรร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สามนะครับมูลค่าสี่

คุณสมควรร้อง
เพลงที่๓นะครับมูลค่า๔๐๐๐๐บาท

ผิดครับ โอ้ย
การประกาศว่าร้องผิดเนี่ยจริงผมไม่อยากประกาศจริงเลยนะครับ
แต่ว่านี่คือการแข่งขันนะคะคุณผู้ชม

เพลงนี้จากสอนคิรีศรีประจวบ
เป็นคำที่คล้ายคลึงมาก

เพราะฉะนั้น วันนี้นะครับ
คุณสมควรร้องไปได้สองเพลงนะครับ

วันนี้คุณสมควรรับไปจากรายการ
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับ

ถ้าเกิดคุณผู้ชมมีจิตอนุเคราะห์นะคะ
มีจิตเมตตาอยากจะช่วยเหลือ
บริจาคอาหารบริจาคค่ายาให้กับน้องหมาน้องแมวนะคะ
พยุงพี่สมควรแล้วก็พี่โก๊พี่เผือกนะคะ
ก็สามารถนี่เลยค่ะด้านล่างนะคะเป๊กขึ้น
ไว้ให้นะคะตามตรงนี้เลยนะคะคุณผู้ชม
หรือว่าโทรมาสอบถามได้ที่เพจร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตค่ะคุณผู้ชมค่ะ
มนุษย์เราก็สามารถที่จะมีเมตตาช่วยเหลือสัตว์ได้แต่สิ่งที่จะช่วยเหลือมนุษย์ด้วยกันได้คือมนุษย์ด้วยกันเท่านั้น
เพราะฉะนั้นก็ช่วยกันด้วยนะครับ
วันนี้คุณสมควรมีอะไรอยากจะกล่าวมีอะไรอยากจะพูดไหมครับอะไรก็ได้ครับ
ผมอยากจะพูดสักประโยคหนึ่งนะว่า เรา เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเนี่ย
ตอนที่เขายังน่ารักเราก็เลี้ยงเขา
แต่พอ เมื่อรูปร่างเขาไม่ดีแล้ว แล้วเขาต้องเลี้ยงเขาเถอะ
อย่าไปทิ้ง ให้เขาต้องลำบากนะ สงสารเขาเถอะ เขาก็มีชีวิตเหมือนเรา

จริงเขา
รายการของเรา ยินดีจริง
แล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณสมควรกับคุณโก้มากนะครับ

อีกมุมหนึ่งที่หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นอาจจะไม่เข้าใจ

ถ้าเกิดว่ามีจิตใจที่อยากจะช่วยเหลือ
นะคะเพราะว่าพี่โกะกับพี่สมควรแล้วก็พี่เผือกเนี่ยก็ช่วยเหลือเหมือนกัน
นี่ก็ไม่ใช่เป็นสัตว์ที่ท่านตั้งใจจะเลี้ยงแต่แรกนะคะ
เป็นสัตว์ที่ถูกนำมาปล่อยที่บ้านของท่านแล้วท่านก็มีจิตใจที่งดงาม

ก็เลี้ยงดูเป็นอย่างดีนะคะ
ถ้าท่านมีจิตใจอนุเคราะห์ก็ฝากรบกวนด้วยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณพี่สมควรพี่โก้ ที่สมัครมาในรายการ
ของเราถึงทำไม่ได้ตามเป้าที่ตั้งใจไว้ถึงร้องผิดยังไงแต่ก็ไม่ได้กลับบ้านมือเปล่าค่ะรับไปหนึ่งหมื่นบาทค่ะวันนี้กลับขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณสมควรครับขอบคุณครับ
เวลาผมกลับบ้านนะดีใจจะ กอดเล่น
มันเป็นภาระที่หนักมากเลยนะครับ
เลี้ยงสัตว์เลี้ยงเนี่ยห้าสิบกว่าชีวิตเนี่ย

เป็นคือเป็นใครเอามาให้ก็ไม่รู้ด้วย
เขาก็มีชีวิตเนอะ

อย่าไปทิ้งให้เขาต้องลำบากค่ะ
สงสารเขาเถอะ เขาก็มีชีวิตเหมือนเรา
ถึงแม้วันนี้ผมทำไม่ได้ตามเป้าหมายที่เคยตั้งไว้
แต่ผมก็จะต้องตั้งใจไปทำมาหากิน
แล้วก็จะทำเลี้ยงแม่ภรรยาและพี่สาวและสุนัขและแมว
ต่อไปครับ ผมจะสู้ครับ
ผมพิการขาครับขาผมมันรีบไม่มีแรงครับ

พอไปไปก็เลยนั่งเดินยองๆเอาเลยครับ
แขนมันก็รีบลงรีบลงไม่มีแรง
พอไปไปมันก็ไม่มีแรงจะยกของครับ
ผมก็มีพี่น้อง พิการด้วยกันอยู่สามคนครับ
แต่ละปีแต่ละปีนี่ร่างกายทรุดลงเห็นๆเลยครับ
หน้าหนาวนะครับลำบากสุดๆเลยครับ
เพราะว่ามันหนาวมันเหน็บมันมึนมันชาเลยครับ